สมุทรปราการเกิดเหตุห้องเช่าสองชั้นพังถล่ม
ผู้พักอาศัยกว่าครึ่งร้อยต้องหนีตายกันโอละหมานนะครับ
แล้วก็มีบางคนถูกแผ่นปูนทับเจ็บจนบาดเจ็บไปสามคนครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่ห้องเช่า๒ชั้นซอยลิขิต๗แยก๑
หมู่ที่ สิบสอง ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ซึ่งมีห้องทั้งชั้นล่างและก็ชั้นบนรวม สี่สิบแปด ห้อง
มีผู้เข้าพักอาศัยอยู่ประมาณหกสิบคน
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเพราะว่าด้านหลังอาคารดังกล่าวเนี่ย
ซึ่งต่อเติมทำเป็นระเบียงแล้วก็ทำเป็นห้องน้ำ
ทำด้วยปูนนะก่อสร้างต่อเติมขึ้นมาด้วยปูนของชั้นที่สอง
ถล่มลงมาทั้งแถบเลยครับ
ในที่เกิดเหตุพบมีผู้บาดเจ็บถูกแผ่นปูนถล่มลงมาทับ

เจ้าหน้าที่ได้เร่งให้การช่วยเหลือโดยด่วน
แล้วก็นำส่งรักษาที่โรงพยาบาลบางพลีนะครับ

บริเวณพื้นที่นี้ประกาศเป็นพื้นที่อันตราย

เกรงว่าอาคารจะเกิดถล่มลงมาอีกครับ

แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บที่ถูกแผ่นปูนทับ
ก็ได้เล่าถึงวินาทีเฉียดตาย

ขณะที่กำลังลงไปซ่อมท่อประปาที่แตกอยู่

ได้ยินเสียงปูนลั่นดังขึ้นมา สามถึงสี่ ครั้ง

พยายามที่จะมองไปโดยรอบ
เห็นแล้วนะครับว่าแผ่นปูนชั้นบน
กำลังจะพังถล่มลงมา
แต่โชคดีที่ตัวเองเนี่ย
พยายามที่จะกระโดดหนีแต่ก็ไม่พ้น
แผ่นปูนลงมาทับร่างบางส่วน
ก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคน

บอกว่าตอนนั้นตัวเองพักผ่อนอยู่ในห้องพักชั้นที่หนึ่ง

เป็นเสียงลั่นของปูนเขาบอกแบบนี้

จากนั้นตัวเองนะคะก็รู้สึกได้ว่าห้องโยกสั่นไหวได้

แผ่นดินไหวหรือเปล่าตอนนี้สงสัยอยู่

ความไหวของอาคารทำให้แผ่นฝ้าเพดานในห้อง

แล้วก็ตกใส่ศีรษะจนได้รับบาดเจ็บทั้งที่ขาแล้วก็ศีรษะ
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าห้องเช่าแห่งนี้
สร้างมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ
ขณะที่เกิดเหตุมีผู้พักอาศัย
เขาก็ได้ยินเสียงลั่นแล้วก็เห็นอาคารพังลงมา
เขาก็วิ่งหนีตายกันอลละหมานออกไปรวมตัวกันอยู่ที่ด้านนอก
ส่วนสาเหตุคาดว่าจะเกิดจากโครงสร้าง
ส่วนที่มีการต่อเติมซึ่งเป็นเสาไม้
เกิดความเสื่อมสภาพทำให้ไม่สามารถรับน้ำหนักแผ่นปูนด้านบนไว้ได้
จึงซุดตัวและก็พังถล่มลงมาค่ะ ครับ